ตอนนี้นักเตะไทยทั้งสามคนที่ไปค้าแข้งที่นั่นในหลีกสูงสุดเนี่ยเป็นตัวหลักของสโมสรหมดแล้ว
ดูการพลิกบอลของชนะทิพย์ครับแล้วจ่าย
แล้วสุดท้ายเนี่ยบอลมาถึงทางเจโบครับ

มาโดนเจ้าถิ่นตามตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับ
จากชุนยะโยเนดะนาทีเจ็ดสิบสอง
และดูจังหวะของชนาธิป โยกเข้าในตัดแล้วยิงหักข้อครับไม่ต้องแรงครับ
ทำประตูขึ้นนำให้กับซัปโปโร สองต่อหนึ่ง ลูกที่ ห้า ของเจในซีซั่นนี้ครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนจะเล่นช้าแต่ว่าเจดึงจังหวะรอครับแล้วตัดเข้าใน
และนาที แปดสิบแปด นางาซากิตามตีเสมอ สองสอง ครับ โอ้ดูเหมือนดูเหมือนจะไม่ได้แล้วครับ สามแต้ม
แต่สุดท้าย นี่คือประตูชัยครับ จากเคนโทคุระแบบนี้ได้เฮเลยครับสามต่อสองครับซัปโปโร
เอาชนะไปสุดบันเลยครับเก็บเพิ่มเป็นสามสิบคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับสี่
เราไปดูคู่ต่อมาครับวิสเซลโกเบต้นสังกัดของธีราทรบุญมาทัน บุกไปเยือนเซเรโซโอซาก้า
นาที ยี่สิบห้า ครับ อุ้มเกือบทำแอสซิสต์นะครับ ผ่านเข้าในจังหวะนี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคาซุบะ ขออภัยนะครับเป็นยูตะโกเกะยิงเฉียวเสาไป
แล้วจบเกมด้วยการเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับธีรทรนั้นถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ
ดูฟอร์มของทีมจ่าฝูงกันหน่อยครับ ต้นสังกัดของธีรศิลป์แดงดา
มุยถูกเปลี่ยนตัวเข้าไปครับนาทีหกสิบเอ็ดนะครับ
หลังจากฝูงต่อไปครับมีสี่สิบสี่คะแนน
ยังนำเอฟซีโตเกียวที่สองอยู่ถึงเจ็ดคะแนนครับ